ไปดูโครงการส่งเสริมด้านการเกษตรให้กับประชาชน
ให้กับนักเรียนนักศึกษากันบ้างนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่เทศบาลเมืองอ่างทอง
เขาจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ
ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร

โดยเฉพาะนี่เด็กกำลังฮึดทำอะไรกันอยู่ครับ
เตรียมจะปลูกเห็ดนางฟ้า ภูฐานเพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพด้วยคุณนี่ นะฮะเป็นนักเรียนชายหญิงชั้นป ห้า โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนี่แหละครับกำลังเรียนรู้อย่างขมักเขม้นเลยนะคุณ อืมค่ะ
ในวิธีการปลูกเห็ดเศรษฐกิจในโครงการ

ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเกษตร

แล้วก็ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองอ่างทอง
ได้ร่วมโครงการในการศึกษาความรู้ไปด้วยนะคุณ

ไปสร้างเสริมและพัฒนาทักษะให้กับตัวเอง

บอกว่าดีใจที่ได้เรียนรู้การปลูกเห็ดนางฟ้าภูตานครับผมเออภูฐานครับผม
สำหรับการทำก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานนั้น

มันเป็นกระบวนการที่เหมือนทดลองทางวิทยาศาสตร์
ว่าเราเอาอะไรบ้างใส่ถุงมัดถุง
สปอร์สเปอร์อะไรใส่เข้าไป แล้วพอจุดสำคัญคือ
การรอว่าผลของเราจะเป็นยังไงนะ ไปแอบดูแอบดู ค่อยๆออกมาออกมาออกมา นะครับ

เขาใช้ไม้ยางพาราร้อยกิโลกรัมนะครับเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารานะฮะ
สมน้ำให้ได้ความชุ่มชื้นประมาณร้อยละห้าสิบหรือหกสิบ
แล้วก็ใส่ถุงประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนำไปนึ่งในอุณหภูมิ ร้อย องศาเซลเซียสนาน สอง ชั่วโมง
ก่อนนำไปพักหยอดเชื้อไว้หนึ่งเดือนก็จะเปิดออกได้
เชื้อเจริญเติบโตเต็มที่ก้อนหนึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
เราลืมขั้นตอนเหล่านี้ไปแล้วนะอยากไปเรียนรู้ใหม่จังเลยนะฮะ
นะครับท่านรองอรวรรณสุวพันธ์บอกว่า
จัดโครงการนี้ขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพ
เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
และเป็นการส่งเสริมอาชีพทางเลือกค่ะ
พร้อมทั้งเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

มาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้เด็กได้เรียนรู้กันด้วย
ตอนปลูกเนี่ยพอเราเก็บมาเราก็ดีใจ

แต่ว่าไม่พอนะเพราะว่าทานเยอะก็เลยขอเพื่อนด้วย
เพราะว่าปลูกออกมาเราปลูกแค่ สามสี่ ก้อนก็จะออกมาแค่
ก็ออกมา นิด เดียว อะ ใช่ ค่ะ อ่าก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะ สำหรับการปลูกเห็ดนะคะ ดอก เดียวสอง ดอก เออ นะครับ ครับ